สำหรับงานบางกอกเจมส์แอนด์จิวเวอรี่ที่จัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานี
มีคนร้ายเป็นชาวฟิลิปปินส์ค่ะ
บินมาเมืองไทยเพื่อจะมาขโมยของในงานโดยตรงเลยนะคะ
แล้วก็ขโมยสร้อยคอเพชรไปมูลค่าสามแสนบาท
ตำรวจจับตัวได้ตอนที่เตรียมกำลังจะขึ้นเครื่องหนีออกนอกประเทศ
พรุ่งนี้เนี่ยตำรวจก็เตรียมที่จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
วันนี้เค้นสอบแบบแยกห้องกันเค้นสอบเลยค่ะ
เพราะมีผู้ต้องหาทั้งหมดห้าคนที่ร่วมกันก่อเหตุนี้
ผู้ต้องหาชาวฟิลิปปินส์ห้าคนนะคะที่ร่วมกันก่อเหตุ
ขโมยสร้อยเพชรน้ำหนัก แปดจุดหนึ่งเจ็ด กรัตมูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาท
จากร้านจิเวอรี่แห่งหนึ่งภายในงานบางกอกเจมส์แอนจิเวอรี่แฟร์
ถูกพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดเค้นสอบปากคำตลอดทั้งวัน
โดยมีตำรวจท่องเที่ยวเป็นล่ามภาษาเข้าร่วมสอบปากคำด้วย
พนักงานสอบสวนได้นำตัวผู้ต้องหาแยกกันสอบแบบแยกกันคนละห้องเลย
ซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายให้กันว่าตัวเองนั้นมีอาชีพขายสินค้ามือสอง
เดินทางมาประเทศไทยเมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา
โดยมีนายฟลอเรนซาโปโคเป็นคนชักชวนแต่ก็ต้องออกค่าตั๋วเครื่องบินโดยสารมาเอง
มีกลุ่มเพื่อนที่ร่วมเดินทางไปด้วยรวมห้าคนก็เปิดห้องพักแถวแถวประตูน้ำเอาไว้สองห้อง
หลังจากนั้นสองวันก็พากันไปงานจัดแสดงเพชรและอัญมณีนะคะแล้วก็เดินกันแยกกันเดินแยกย้ายกันดูสินค้า
ระหว่างนั้นนายฟลอเรนต์ก็บอกว่าให้รีบออกจากงานให้ขึ้นแท็กซี่ไปที่สนามบินดอนเมือง
แล้วก็อ้างว่าระหว่างนั่งอยู่บนรถมีผู้ร่วมขบวนการนำวัตถุที่ห่อด้วยกระดาษทิชชู่ส่งให้
แต่ตัวเองไม่รู้ว่าคืออะไรไม่ได้เปิดดูก็เลยใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายจนถูกตำรวจจับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหาค่ะเนื่องจากว่าตรวจสอบพบว่าแก๊งนี้มีการวางแผนมาเป็นอย่างดี
โดยมีนายเอบลูซ่าคริสเตียนคาร์ปิโอเป็นหัวหน้าแก๊ง
แล้วก็ตรวจสอบวีซ่าพบว่าเดินทางเข้าออกประเทศไทยหลายครั้งแล้วนะคะ
พรุ่งนี้ตำรวจภูธรปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ขณะที่นายวิบูลย์วงสืบชาติกรรมการบริษัทปิยมิตรจำกัดเข้าแจ้งความกับตำรวจนครบาลยานนาวาหลังพลอยของบริษัทหายไป
จากงานแสดงเพชรที่เมืองทองธานีนะคะระหว่างเริ่มเตรียมงานตั้งแต่วันแรกก่อนจะเริ่มงานเลยค่ะ
นายวิบูลย์บอกว่าได้ใช้บริการของบริษัทมัลคาอามิดซีเคียวทรานสปอร์ตจำกัด ในการขนส่งอัญมณีเพื่อนำไปแสดงในงาน
แต่พอถึงกำหนดส่งมอบสินค้าปรากฏว่าพลอยที่เก็บไว้ในกล่องสี่กล่องมีการรื้อนะคะมีร่องรอยการรื้อการแกะ
แล้วก็มีพลอย สามสิบสอง รายการ น้ำหนักรวม สี่ร้อยสี่สิบ กะรัต มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทหายไปค่ะ